ดูบนคลองบ้างในคลองเลยฮะเรือหางยาวลำนึงมาเร็วเหมือนกันนะ
เข้าโค้งคุณผู้ชมมาเข้าโค้งแบบนี้ปรากฏว่าลืมดูว่ามีเรืออีกลำมาสวนกันชนปั้งมีคนเสียชีวิตด้วยครับ ครับ

ชนเข้าไปแล้วครับดูเหมือนไม่แรงนะคุณบุ๊คคุณปุ้ยคุณผู้ชมปรากฏแรงครับเพราะว่ามีคนเสียชีวิตเลย
ชาวบ้านที่นั่งอยู่ศาลาริมน้ำได้ยินเสียงเรือดังก็เลยเอามือถือขึ้นมาถ่ายก็ไม่นึกหรอกครับว่ามันจะมีอุบัติเหตุ
เรือลำดังกล่าวเนี่ยลำที่เป็นลำหางยาวนะตอนตีโค้งเข้าไปไปชนเรืออีกลำแล้วก็คนเสียชีวิตในหนึ่งคนบาดเจ็บไปอีกสอง
ตำรวจสพบางบ่อเข้าตรวจสอบเหตุก็พบว่ามีพลเมืองดีเนี่ยช่วยกันพาคนเจ็บ
คนซึ่งเป็นสามีภรรยาขึ้นมาจากคลองครับ แล้วก็พาทั้งคู่สามีภรรยาเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลไปก่อนแล้ว ส่วนผู้เสียชีวิต ทางพลเมืองดีงมศพขึ้นมาครับจากคลองเลยนะ ค่ะ
ทราบชื่อต่อมาชื่อว่านายประสิทธิ์นาดำอายุ สามสิบสอง ปี คนขับเรืออีกลำ
ก็เสียชีวิตในสภาพที่ ศีรษะเขามีแผลชะกันคล้ายกับโดนกระแทกด้วยของแข็งครับ
ตามร่างกายก็มีรอยบาดแผลจากการโดนความร้อนของเครื่องยนต์เรือด้วยฮะ
ทีที่พ่อแม่ของผู้เสียชีวิตมาเห็นลูกชายเนี่ย
ร้องห่มร้องไห้ด้วยความเสียใจเลยครับนี่ครับ
คนต้องช่วยกันพยุงไว้นะครับ

พอไปถามคุณพ่อของผู้ตาย
คุณพ่อผู้ตายเนี่ยเล่าว่าลูกชายเมามาก่อนด้วยนะ

ด้วยความเป็นห่วงก็เลยจะไปเรียกขึ้นมานอนบนบ้าน
กระทั่งพอตื่นขึ้นมาเห็นบอกว่าเดี๋ยวจะออกไปเอาของที่บ้านญาติครับ ครับ
แล้วลูกชายก็ขับเรือออกมาจากบ้านได้ไม่นานนักเนี่ย

จนกระทั่งคุณพ่อมารู้ข่าวว่าเอ้า
ลูกชายไปขับเรือประสบอุบัติเหตุครับ
ส่วนคนถ่ายคลิปชื่อว่าคุณเจษฎากรอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
คุณเจษฎากรเนี่ยบอกว่าตอนนั้นเขากับเพื่อนก็นั่งพักผ่อนอยู่ที่ศาลาริมน้ำนี่แหละ

จังหวะนั้นได้ยินเสียงเรือมาแต่ไกลนะ

กะจะไปดูเล่นไว้ดูเล่นเฉย เห็นนายประสิทธิ์ขับเรือมุ่งหน้าจะไปทางวัดบางบ่อ ครับ
แล้วช่วงชะลอความเร็วเดี๋ยวจะเข้าโค้งเนี่ยท้ายเรือมันสะบัดครับ
สะบัดขวางคลองทำให้เรืออีกลำที่ขับสวนมาชนไปเต็มแรง
จนกระเด็นแล้วก็ตกลงไปในน้ำครับ
จะมีคนงมร่างของนายประสิทธิ์เรือชนเรือ
ขึ้นมาได้เนี่ยก็เกือบสิบนาทีแล้ว
งม ขึ้นมา ปรากฏ เสียชีวิตไปแล้วครับ คลองคลอง กัญญา ใกล้เคียงวัดบางบ่อ หน้าเรือนี่ขับเร็วไหม ก็ถ้าเป็นมอไซค์นี่ก็อยู่ประมาณสามสิบถึงสี่สิบ มาเขาเริ่มมาชะลอช่วงนี้ช่วงทางโค้งแต่ทางแต่ทางมาเข้ามาไม่เร็วนะเข้ามาไหลๆมาเรื่อยแต่นี่เข้ามาชะลอปุ๊บแล้วแบบหางเหวี่ยงต่ำไปโดนหน้าเขา อืม ลำไหนลำที่คนเสียชีวิตขับใช่ไหมครับผม

เดี๋ยวต้องรอให้คู่สองสามีภรรยา
ที่เป็นผู้บาดเจ็บหายดีซะก่อนนะครับ
หลังจากนั้นเดี๋ยวจะเรียกมาสอบสวนเพิ่มเติม